คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่มีตำรวจมหาสารคามนะคะ
ไปเล่นน้ำสงครานที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย
และใช้ปืนจุดสามแปดยิงใส่

ก่อนหน้านี้นายตำรวจท่านนี้อาการสาหัสนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเสียชีวิตแล้วค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่
ได้มีการประชุมชุดคลี่คลายคดีนะคะ

โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าวัยรุ่น
หาซื้อปืนได้ค่อนข้างง่ายผ่านโซเชียลมีเดีย

นายตำรวจที่เสียชีวิตในวันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ พลตำรวจตรีจตุพลปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำ
ตำรวจตรีวิศรุตบำรุงสารสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม
ที่บ้านโศกเชือก ตำบลโพไซ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด
หลังจากเสียชีวิตในวันนี้ค่ะ

หลังจับตัวคนร้ายได้ทั้งหมดแล้ว
วันนี้พลตำรวจรีขจรศักดิ์ปานสาคร

ได้มีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีค่ะ
เพื่อขยายผลตรวจสอบเส้นทางปืนและกระสุนปืน
ที่พบว่าขณะนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้น
จะหาซื้อกันได้ค่อนข้างง่าย
มีจำหน่ายอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์นะคะ
ซึ่งเตรียมสืบสวนสาวไปให้ถึงขบวนการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อกวาดล้างอย่างจริงจังต่อไป

พันตำรวจรีวิศรุตบำรุงสาร
จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ